ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิคอ่อนโยนปรัสจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ เสียงหล่อ อันนี้เจอ แน่นอนครับวันนี้อยู่กับ
รบทรงชาติท่านผู้ชมฮะก่อนที่เราจะไปติดตามรายการรายงานอื่น
โควิดกลับมาเป็นสิ่งที่หลายคนจับตามอง น่าเป็นห่วงมากนะฮะ
ถึงขนาดบอกว่าวันนี้แหละไอ้ผลจากการที่ ผับมามันกระจายไปหลายจังหวัด
ล่าสุดเชียงใหม่เจอแล้ว ล่าสุดนนทบุรีอาจจะมีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงประกาศ
ประกาศไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ รวมไปจนถึงอีกหลายหลายจังหวัดตอนนี้ ใช่ครับ
มันกระจายไปไกลพอสมควรแล้ว ล่ะ มันก็มีคำถาม ว่าเราจะต้องกลับมาปิดผับบาร์คาราโอเกะ ใช อืม ครับผ่ ม
หรืออะไรกันอีกหรือเปล่าณเบื้องต้นยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์นะฮะ
วันนี้คุณดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันเราขอรายงานถ้าสมมุติจริงแล้วเนี่ยสีแดงจริงตอนนี้กรุงเทพปทุมธานี
นนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมคืออยู่ใกล้กันหมดเลยนะครับในขณะที่เก้าจังหวัดที่ยังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
นราธิวาสกาญจนบุรีอันนี้เรายังต้องติดตามใกล้ชิด สีเหลืองเหลือง พระนครศรีอยุธยาสระบุรี ครับผม ฮะ ครับ
นครนายกฉะเชิงเซาเพชรบุรีระนองระยองสงขายะลาและขอนแก่น
ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะฮะว่าวันนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะแบบว่า
น่าเป็นห่วง สี่รายเชียงใหม่ไปเรียบร้อย เชียงใหม่ก็ติดแล้วนี่
แต่มันก็มาจากผลจากคัตเตอร์ใหม่จากที่ในผับในบาร์ วันนี้เอาอย่างนี้เราไปดูกันก่อนว่าสบคเนี่ยเขาแถลงกันว่ายังไง นะฮะแพทย์หญิงอภิสมัย ถูกต้อง ครับผม
รังสรรค์เนี่ยผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาพูดเลยว่าขนาดนี้ยอดผู้ป่วยสะสมของเรา
ยืนยันสะสมแล้วสองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ดคน
แต่เรารักษาหายป่วยแล้วเนี่ยมันเยอะจริงก็ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ คน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีผู้เสียชีวิตของประเทศไทยเรายังไม่ถึงร้อยก็คือเก้าสิบห้าคนเนี่ยนะครับครับผม
ขนาดเดียวกันเราแบ่งอย่างนี้ว่าวันนี้ไอ้ผู้ป่วยรายใหม่ที่ตัวเลขมันขึ้นเป็นหลักร้อยอีกเนี่ย
อันนี้คือการไปเชิงลุกไปบุกว่าในพื้นที่อันตรายเนี่ยนะฮะปรากฏไปเชิงลุกเนี่ยได้เก้าสิบห้าคน
ช่องหนึ่งคือระบบเฝ้าระวังและบริการแปดสิบเจ็ดคนนะฮะ
กรองเชิงลุก ก็หมายถึงว่าการบุกสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
คัดกองเชิงลุกเราเจอมาเกือบร้อยเก้าสิบห้าคน

แสดงว่าถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตามภาษาชาวบ้านคือ
อาจจะติดเชื้อกันภายในประเทศมาพอสมควรแล้ว

ในขณะเดียวกันสงการ

เฮ้ยจะต้องไม่เห็นแก่ตัวแล้วล่ะ

ทั้งหมดทั้งมวลเรารู้ว่าถ้าสมมุติปิดผับบาร์ไปอีก
ผับบาร์รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาลดมาตรการก็คือ
หลังจากที่ปิดห้าทุ่มแล้วก็มีดนตรีเล่นได้เนี่ย
ตอนนี้ล่าสุดเหลือปิดสามทุ่ม
แต่ห้ามหาเล่นดนตรีได้แต่ห้ามเมียเครื่องดื่มแอลกอฮอล
นั่นแหละฮะคือณวันนี้ ตรงเลยคือเชียงใหม่ไปกันเรียบร้อยแล้ว
เที่ยวหลายผับอีกที่ปฐุมธานีเนี่ย
เขาเปิดไทม์ไลน์ของสองผู้ป่วยก็น่าตกใจกันพอสมควร
ว่าคือโอเคล่ะเราก็เข้าใจคนเที่ยว
คนเที่ยวมันเสร็จที่นี่ไปต่อที่นี่ที่นี่เปิดต่อ
มันมันเที่ยวกันได้หลายที่อะนะฮะ
เขามีการรายงานกันพอสมควร ว่ามีพบผู้ป่วยโควิดเนี่ย
พิ่มอีกสองคน เป็นรายที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ดและเจ็ดร้อยสิบสอง ทำไมเจ็ดร้อยสิบเอ็ดและเจ็ดร้อยสิบสองน่าสนใจ นะครับ ฮะ ครับครับ อืม
เพราะว่าผู้หญิงอายุสิบเก้าผู้ชายอายุห้าสิบสามฮะ นะครับ อืม
ซึ่งคนที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ดเนี่ยนะเขาไม่ได้ไปที่เดียวเขาไปหลายที่

ไปหลายที่พอสมควรแล้วก็ถึงขนาดว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการแพร่ระบาด
เพราะว่าถ้าสมมุติไม่ค้นเชิงลุกมันก็จะไม่เจอ
วันนี้มีการประกาศพอสมควรนะฮะการควบคุมผับบาร์สถานบันเทิงปรับระดับสี
พื้นที่ใหม่ที่เมื่อกี้เราอธิบายให้คุณฟังไปพื้นที่สีแดงควบคุมให้กับห้าจังหวัด
ที่เมื่อกี้เราบอกไปแล้วกรุงเทพนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการแล้วก็นครปฐม
จังหวัดนี้นะครับเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มวันนี้มีการปรับเปลี่ยนแล้ว
นะครับห้ามดื่มสุราห้ามดื่มสุราแน่นอนนะครับแล้วก็สบคชุดเล็กพูดเนี้ย
จะบังคับใช้สองสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็จะมีการอสมเนี่ยเข้มสงการคนเดินทาง
จากพื้นที่เสี่ยงอันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เราจะควบคุมกันยังไง
คนอยากกลับบ้าน นะครับในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีการแบบว่า ครับผม
เฮ้ยผู้ป่วยในประเทศไทยที่เราเจอเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน เราติดเชื้อภายในประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบสองคน
คนเนี่ยนะฮะมีสองกลุ่มใหญ่คือหนึ่งผู้ต้องขังเรือนจำนราธิวาสถูกต้องไหมฮะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง ครับ ครับ

นึกออกป่ะที่ตมบางเขนอะไรอย่างนี้นะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งคือการระบาดในสถานบันเทิง
ของนักเที่ยวพนักงานนักดนตรี
พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
แล้วก็จะมีการเดินทางไปหลายจังหวัด

ที่พักถูกใช่ตัวเครื่องบินถูกจองแล้วด้วย

วันนี้เป็นอย่างนี้ในช่วงสงการปกติสงการคุณเราไม่เคยคิดอยู่ในหัว
ว่าภูเก็ตเราได้ไปภูเก็ตถ้าไม่ใช่เป็นคนร่ำคนรวยถูกต้องไหม อ่า
วันนี้ที่พักเชียงใหม่ก็ถูก ถูกด้วย
ถูกในรอบแบบว่าตัวเครื่องบินก็ดำ
ตัวเครื่องบินแอร์เอเชียทุกปกติตอนนี้มันจะแพงแล้ว
ปีนี้ถูก ปีนี้ตัวเครื่องบินถูกมากทุกคนแตะต้องได้ ถูกครับ
คือทุกคนสามารถเพราะฉะนั้นคนก็เลยจองตัว
อันนี้ก็ไม่ผิดเพราะว่าเขาจะต้องจองกันล่วงหน้าตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว
ว่าโอเคละจุดมุ่งหมายจริงของนักท่องเที่ยวตอนนี้คือจังหวัดอะไร

เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีการแพร่ระบาดของนักเที่ยวพนักงานนักดนตรี

เนี่ยเขาก็จะมีการเดินทางไปขอนแก่นก็ยังมีนะครับ
เก็ตก็มีเชียงใหม่ก็มีเพราะฉะนั้นไอ้มาตรการเนี่ยต้องเข้มมากขึ้น
เพราะตอนนี้ใกล้เทศกาลสงการแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีการควบคุมพื้นที่
ควบคุมสูงสุดแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังเนี่ยจะปรับระดับสี
แตกต่างกันไปอันนี้เราเราควรจะให้ความร่วมมือ

ขณะเดียวกันช่วงเทศกาลสงการเนี่ยจะมีการที่จะมีประชาชนเนี่ยกลับภูมิลำเนา อ่า
เขาก็จะมีการขอเสนออย่างนี้ฮะเขาจะให้จังหวัดปลายทางเนี่ยติดตามผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
พื้นที่เสี่ยงคืออะไร
กรุงเทพเราก็พื้นที่เสี่ยง ปทุมธานีก็พื้นที่เสี่ยง ใช่พื้นที่สีแดง
พวกเรามาทำงานกับนนทบุรีก็พื้นที่เสี่ยงทั้งนั้นแหละ นะครับอือฮึ
อาจจะต้องมีการตรวจเชื้อแล้วก็ฟังมาตรการการประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อ นะครับ
สามเนี่ยก็จะมีกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาจะวางแผนนะครับ
เฝ้าในกลุ่มที่เสี่ยงเน้นสถานบันเทิงผับบาร์โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้เป็นจุดที่น่าสำคัญคือผับบาร์ผับบาร์

ถูกต้องแล้วเขาบอกว่ามันมีหลายคลัสเตอร์อยู่ตอนนี้ฮะ

ส่วนที่เชียงใหม่นี่ก็ติดจากกรุงเทพที่ไปเที่ยวผับบาร์

ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีน่าจะต้องเป็นคนตอบวันนี้นายกสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
เขาเปิดเผยถึงว่าสถานการณ์โควิด
หรือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด

ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราทำกันได้ดีมาก

มีทั้งเรื่องความแตกต่างแล้วก็ทั้งความคิด

หากจะแสดงความคิดก็ขอให้สร้างสรรค์

นี่รัฐบาลก็หวังว่าเออในช่วงสงกราน

นั่น อารมณ์ค่อนข้าง โอ้โหเข้มเลย

หรือใช้กฎหมายรุนแรงต่างก็ไม่สามารถทำได้
แทนที่จะร่วมกันทำแล้วเดินไปข้างหน้า
ก็ยังมีบางคนเนี่ยตั้งคำถามว่า
เราจะทำไหวหรือ ทำไมต้องบ่อนทำลายกันขนาดนี้ อืม ฮะ
ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก

ก็ได้รับผลกระทบเศรษฐกิจกันแค่ไหน

ดังนั้นคิดเหมือนว่ารัฐบาลคิดว่า

ส่วนตนเองเนี่ยยอมรับว่าไม่สบายใจ
เรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ

วันนี้คือหลายคนเนี่ยก็พูดเลยว่าเฮ้ย
มันมันไม่ใช่ปกติถ้าสมมุติข่าวเนี้ย

เพราะว่าเรารู้สึกว่าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้ว โอเค

วันนี้มันเป็นเรื่องขึ้นมาพอสมควร
แล้วก็โควิดถึงเชียงใหม่แล้วก็ถึงขนาด
มีการชงถึงการปิดผัดปิดบาร์

ใช่ไหมทั้งพวกฝรั่งเขายังไม่ได้แบบ
จะต้องกลับมา work from home กันอีกเร็วนี้หรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เพราะว่าคุณอนุทินเนี่ย
เขาก็บอกเลยว่าความรับผิดชอบต่อสังคม

ความรับผิดชอบต่อสังคมจากกรณีการระบาด

นุทินก็บอกอย่างนี้จากการสอบสวนโลกเนี่ย
พบว่ากลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิด

ขอเตือนให้ประชาชนปฏิบัติตาม

อย่างเคร่งคัด นะครับสวมหน้ากากอนามัย
ตลอดเวลาล้างมือบ่อยและไม่เข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยง

ยังแย่ลงอีกอาจเป็นไปได้สูง
ที่จะควบคุมโรคอย่างเข้มข้นขึ้น

มีทั้งความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ทั้งปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัยด้วย
นะฮะ เพราะว่าคนที่ตรวจเจอเชื้อนี่ก็คือมันเหมือนกับหนึ่งอาทิตย์ผ่านมา ก็คือปลายเดือนมีนาคม นะครับ เพาะละเริ่มพัก แล้วก็ไปเรื่อยเลยตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่จังหวัดไหนไปเที่ยวที่ไหนเพราะฉะนั้นแล้วตอนที่เราเดินทางไปเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์เขาก็กลัวว่ามันจะกลับมาระบาดอีกรอบนึง ค่ะ อืม ค่ะ เพาะเพาะ ค่ะ
ออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยนะครับโดยระบุว่าในช่วงวันที่ ห้าหก เมษายนนี้นะครับ
ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยมีลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าขนอง
ลมกันโชกแรงนะครับแล้วก็มีลูกเห็บแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ
รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนนะครับ
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแทบจะทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ
จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ยหลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ห้ามอยู่นะสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงอันนี้ก็ห้ามอยู่ด้วยนะครับรวมทั้งระวังอันตรายจากฟ้าผ่านะครับในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับสำหรับเกษตรกร ค่ะ
ควรเตรียมการป้องกันเอาไว้นะครับระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ผลผลิตทางการเกษตรของคุณไว้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับได้โพสต์รูปภาพกางเกงในผู้หญิงลาย ลูกไม้ฮะอืม
เป็นลายลูกไม้สีแดงซึ่งเป็นของแม่ม่ายครับมาทำเป็นทงขึ้นชักสู่ยอดเสาฮะ
ยอดเสาไม้ไผ่นี่ฮะคุณผู้ชมอันนี้เขาไม่ได้ไปตากไว้นะครับผมนะฮะ
เขาเขาตั้งใจปักไว้ที่บริเวณหน้าบ้านครับที่กำลังจะจัดงานบวชลูกชายและหลานชายพร้อม
ข้อความว่าที่บ้านซับเปิบฝนตกแรงมากที่นี่ได้ธงดีเลยรอดครับนะฮะ
จนกลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียว ทำไมอะรอดเพราะเอากางเกงในไปแขวนเหรอ
ใช่ฮะฝนจะได้ไม่ตกไง ไม่ใช่ไล่ปอบ เก่งแม่ ไม่ใช่ไล่ปอบ
แล้วแต่หมู่บ้านนะอันนี้ก็เป็นพริกของเขาจังหวัดตาที่หมู่บ้านของเขานะครับ
ล่าสุดนายนางสมพงษ์ลาคลีนะครับเจ้าของ เฟซบุ๊ก ก็เปิดเปิดเผยว่า
ที่บ้านเนี่ยกำลังจะจัดงานบวชลูกชายแล้วก็หลานชายอีกสองคนนะครับ
อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สี่บ้านเนินตะขบจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมนะฮะ
ในวันที่ สาม เมษายนนี้ แต่ปรากฏว่าในช่วงเย็นของวันที่ สอง เมษายนเนี่ย
พื้นที่ของตำบลวังโป่งได้เกิดลมพายุฤดูร้อนแล้วก็มีฝนตกลงมาฮะ
ทำให้บ้านเรือนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยถูกกระแสลมพายุพัดถล่ม
ได้รับความเสียหายจำนวนหลายหลังเลยทีเดียว
ต่อมาผู้เท่าผู้แก่ครับก็ได้แนะนำวิธีการไล่ฝนแบบโบราณ ยังไง
โดยให้นำกางเกงในผู้หญิงสีแดงแต่ต้องเป็นของแม่ม่ายเท่านั้น
นำมาแขวนไว้บนยอดเสาไม้ไผ่อย่างที่คุณเห็นนี่นะครับ
แล้วก็นำไปปักไว้ทางเข้างานเลยฮะ
จึงได้ให้หญิงสาวที่เป็นแม่ม่ายเป็นคนไปซื้อกางเกงในสีแดงลายลูกไม้
เกงในใหม่เลย ของใหม่เลยแล้วก็นำมาแขวนไว้ที่ยอดไม้ไผ่ ของใหม่
ปลาดุกว่าปรากฏ ว่านะครับได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ปรากฏ
ซึ่งถ้าหากใคร ที่ จะจัดงานในช่วงฤดูฝนเนี่ย ห้าบาท สิบบาท
จะนำวิธีดังกล่าวไปใช้ก็ไม่สงวนสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะมีตุ๊กตาไร้ฝนที่เราเคยเห็นในอีคิวซัง
แต่นี่เป็นโอ้โห เอซามา โอ้แต่ไม่เป็นไรตัวใหม่ไง
ลมแรงกลัวมันปิวอะ กลัวไม้เอาไม่อยู่
แต่เขาก็ได้ผลของเขาอะ ใช่นะฝนก็ไม่ตกก็จัดงานบวชให้ลูกชายแล้วก็หลาน
อันนี้กันฝน อันนี้ของพี่ ผีต้นสะเดา ไปต้องใช้หมอปลาไปสะกดวิญญาณเลยนะ อ่าได้ กันอะไรฮะ เอ้ามาไงฮะ
อีกแล้วเหรอ หมอปลาแอคชั่นอีกแล้ว อีกแล้ว
หมอปลาค่ะ เมื่อวัน ที่ห้าเมษาคุณผู้ชมคะมีข่าวว่าหมอปลาเนี่ยนะคะ อือ ฮึ
ก็ไปปราบสัมภเวสีเนี่ยคุณผู้ชมดู สีมดดำ นี่ฮะสีมดดำ
ครับผมไปเรื่อยไปตลอดนะช่วงนี้ เขาบอกว่าเคย

จะยอมกลับมาหรือเปล่าว่าตอนนี้โด่งดังยูทูบเบอร์อยู่ไง

เขาบอกว่ามันอยู่ที่ถนนบายพาสสามสิบหกระยองชนบุรีนะ

ก็บอกว่าโอ้โหขอร้องเถอะค่ะมาปรับหน่อยนะ
เป็นผีผู้หญิงนะออกมาหลอกมาหลอนนะ

จนทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์จักรยานยนต์ต่างเนี่ย
ต้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเนี่ยตรงเนี้ย
นะฮะ แสดงว่ามีคนเจอเยอะนะพี่ผัด เนี่ย เนี่ยเนี่ย ใช่ค่ะเขาว่าอย่างนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าที่จุดเกิดเหตุในต้นสะดาวอายุ ยี่สิบ ปีนะ
โดดเด่นอยู่กลางถนนค่ะลำต้นก็มีร่องรอยจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นแหละ
บ่อยครั้งแหละ เพราะว่ามันมีอุบัติเหตุเพราะว่ามีคนเห็นน่ะ
ใช่มีคนเห็นนะเขาบอกในขณะที่นางสำนวนถ้ำมณีนะคะ
พี่สะพ้ายของนางวิรัตแม่ค้าข้าวแกงเนี่ยบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
บอกว่าชาวบ้านพูดถึงผีต้นสะดาวกันมามานานมากนะ
ไม่ใช่เพิ่งพูดนะคะ แล้วก็มีผีสาวเฮี้ยนใน ครับ
อย่างที่บอกนะคะมาให้เห็นเป็นประจำ
อย่างที่บอกเนาะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเข้าเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าเรื่องศัยศาสตร์
แต่มันก็พิสูจน์ไม่ได้นะคะ อืม
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่คุณหมอปลาเนี่ย
ทำพิธีไปเรียบร้อยแล้วเปิดเผยว่าวิญญาณมีจริง นะ อ่า ฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ
ส่วนในทางวิทยาศาสตร์บอกเลยนะคะแนะนำค่ะ
ให้กรม อ้วกเลยเหรอ อ้วกอีกแล้ว อ้วก อ้วก
แสดงว่ามาแสดงว่ามี
เขาบอกแนะนำให้กรมทางหลวงนะ
ครับพี่ครับ ผม แย่ผม แย่ครับผมแย่ อุ้ย น้ำตาไหลอะอะไร

ครับผมนะฮะสโลแกนของหมอปลาเวลาเจอฮะ
อันนี้พูดถึงในแนวความเชื่อนะคะ
แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่านี่แหละค่ะ
ให้ผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับท้องถนนเนี่ย
ไปทำไอ้ตัวเนี่ยอะไรนะ เช้าเช้า
ที่ไม้ กั้นเหรอ อ๋อโอเค ลูกระนาด ไอ้หนอนหนอนน่ะดึกดึกดึกดึกน่ะ ระนาดน่ะ
ให้ไปทำไว้ให้หน่อยก็ดีเหมือนกัน
เวลาเราไปตามถนนหลวงมันจะมีทางอะไรนะ
ที่เป็นคลืดคลืดคลืดคลืดที่ตรงนี้ต้องลดความเร็วลง
ก็คือเป็นแบบว่าพื้นที่สัญลักษณ์บนพื้นที่
ทำนูนขึ้นมาให้แบบว่าเราเนี่ยได้รู้สึกว่า
มันจะถึงแยกแล้ว อ๋อก็ลด ความเร็วลง ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวอีกแนวหนึ่งให้ช่วยกันนะคะ

คนที่อยู่เชียงใหม่เมื่อกี้ได้มีการส่งกันเข้ามา

มีการตรวจพบเชื้อสี่คน

ทั้งหมดติดเชื้อมาจากนอกพื้นที่

ทั้งหมดทั้งสี่คนเนี่ยติดเชื้อมี
เชื่อมโยงหมักจากบันเทิงที่กรุงเทพนั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้องฮะ

ขณะเดียวกันทางสาธารณสุขเชียงใหม่

รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกหนังสือด่วน

ปฏิบัติการควบคุมโรคทุกอำเภอให้ออกตรวจตรากำชับดูแล
ในสถานที่ผับบาคาราโอเกะ
ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน

ร่งคัดครับตอนนี้ก็เริ่มไปกันมากมายแล้ว
มาก่อนช่วงสงการพอดีเลยอะ

ใช่ครับจองโรงแรมแล้วจองเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว

ครับครับไปกับที่บ้านไง
แล้วก็โรงแรมหลักหลักหมื่นอย่างนี้เหลือหลักพันแบบ

โรงแรมดีเลยโรงแรมแบบภูวิลล่าเลยอย่างนี้

พี่ก็ว่าจะขึ้นเชียงใหม่ไปรับลูกหมาน่ะ

บ้านแมวท่านเธอหมาแมวเต็มบ้านเอาอีกแล้วเหรอ

เขาแบบเหมือนกับในข้อเขาไม่สวยอะเขาขายไม่ได้เขาก็ เขาก็อะไรอย่างเงี้ย อ่า

ก็กะจะไปเที่ยวกับลูกนั่นแหละอยากพักไม่ได้

ชอบมีความสุขน้องแมวกี่ตัวแล้ว

มีตอนนี้เหลือสี่เอ้ยเหลือสามให้เขาไปแล้ว

ไปก่อนนะ

คุณสรยุทธ์จะกลับมาอ่านข่าวเมื่อไหร่

รึกษาด้านข่าวของทางช่องสามแล้ว เดี๋ยว กลับมาเล่าแต่งตั้งเรียบร้อย แล้ว
ให้ฟังฮะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ อ๋อ น้องหนุ่มด้วยเหรอ ท็อปคันทรีหัวม้า หอม สักตัวไหมล่ะ ปล่อยพี่ผัดเลี้ยงเถอะ

ถูกแล้วเดี๋ยวมดดำซื้อแมวมาเลี้ยงเดี๋ยวเสียงเหมือนมดดำทำไง นี่ฉันมีหมาตัวนึงที่ปวดหัวจะตายอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ใช่ไหม

เขาเรียกซากรัก มอง
เล่นกับมันก็หรือเราแบบว่า มันเป็นภาระพี่การมีสัตว์มีภาระจบ
ยิ่งถ้าป่วยนะเธอค่ารักษาไม่ได้ถูกนะ
แต่สังเกตอย่างหนึ่งคือเป็นภาระแต่รักไง

มัลติมีเดียจำกัดได้ออกประกาศแต่งตั้ง
คุณสรยุทธ์สุทัศนาจินดา

ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
มีความมุ่งมั่นในการผลิตรายการข่าวนะครับเพื่อ
ข่าวของช่องสามเนี่ยเป็นรายการข่าวที่ได้รับความนิยมนะครับจากผู้ชมอยู่เสมอครับสามารถสร้างฐานคนดูเพิ่มขึ้นและก็สร้างรายได้ให้กับสถานีด้วยนะครับดังนั้นครับการพัฒนารายการข่าวเนี่ยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะ
ท่ามกลางสภาวะการแข่งขันที่สูงขึ้นทุกวัน
เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและก็เสริมความสามารถ
ในการแข่งขันของฝ่ายข่าวให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
จึงเห็นสมควรแต่งตั้งให้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ได้เป็นที่ปรึกษาด้านข่าวนะครับต่อกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์นะครับ
เพื่อให้คำปรึกษานะครับในด้านการพัฒนารายการข่าว
แล้วก็คำแนะนำให้ในการดำเนินปฏิบัติงานของฝ่ายข่าวต่อไป
โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปครับ

ก็จะได้เป็นสีสันอีกเหมือนเดิมนะดูดูแล้วก็นั่นแหละสนุกสนานนะชอบแกเนาะ

บอกพฤษภามั้งแอบแอบถามว่าเขาบอกว่าพฤษภาคุณสรยุทธ์
เออน่าจะกลับ ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลังสงกรานต์ อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะหนุ่ม
ท่านหนึ่งค่ะซื้อขนมรวมมิตรเขาบอกเขาอึ้งนะราคาหกสิบบาท
คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าถามว่าแบบเนี้ยแพงไปไหมนะคะกลายเป็น
เรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับบนโลกออนไลน์ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ขนมนะคะ

โดยข้างในเนี่ยมีน้ำกะทินะแล้วระบุว่าถุงนี้หกสิบบาทนะ
งานนี้ชาวเน็ตนี่ไงนี่ไง

ก็รวมมิตรก็อ่านข่าวอยู่ก็รวมมิตรพี่ ทำไม
ก็พี่เพิ่งอ่านเนี่ยว่ารวมมิตรเออ จ้าจ้า พอแล้วเจ็บแล้วจ้า

ชาวบ้านก็เข้าไปโพสต์แบบพร้อมเพรียงเลยนะคะว่า

ราคานี้อยู่ควรจะอยู่ที่ถุงละประมาณยี่สิบบาทนะ
ขณะที่บางคนนะบอกว่าเคยเจอประสบการณ์แบบนี้แหละนะคะ
บอกว่ากินไปพร้อมน้ำตาเลยนะ
ก็มันแพงไงยู นะ อย่างอย่างถึงยังไงก็ตามนะคะ อ่า ฮะ
ก็มีคนถามถึงเรื่องรสชาติว่าอะถ้าแพงแล้วอร่อยไหมล่ะ นะ อืม
เจ้าของโพสต์ก็ตอบไปว่ามันก็อร่อย
ส่วนหนึ่งก็เข้ามาโพสต์ว่าร้านนี้อร่อยมาก
เว้นแต่แพงอร่อยแต่แพง ของเขาดีของ

บางคนเข้ามาเม้นราคาปกตินะคะรวมมิตรสิบบาทยางกับถุงห้าสิบ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้มันแล้วแต่ร้านมันอยู่ที่ความสบายใจจริงๆนะ ใช่มด
บางคนเขาบอกว่าเคยไปเจออะไรอย่างนี้
ปกติเรากินสักยี่สิบสามสิบบาทแต่บางร้านขายร้อยกว่าบาท
แต่มันก็อยู่ที่ความสบายใจว่าคุณจะไปเผลอหรือ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะกินก็ถามราคา
ถูกเพราะทุกวันนี้มันมีออร์แกนิคออร์แกนิค
ว่าจากเทือกเขาแอ้วก็มีเหรอมั้ง เธอ

บางทีแค่เอาสาคูอะไรนะที่เขาแบบลำไย เปียก
สาคูลำไยใช่ไหม

ที่ชนบุรีหน้าศาลนะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
บัวลอยอะตัวเองคนเข้าแถวเต็ม

ชนบุรี ชลบุรีเธอ อ๋อที่ชลบุรี
มันเนียนนุ่มมันแล้วก็ไอ้กะทิอ่อนอ่อนอะ
ก็ต้องยอมอะคนเข้าแถวรอ คือมัน
เป็นร้านดังร้านเด็ดวัตถุดิบดีแล้วก็รสชาติอร่อย
ก็ต้องยอมซื้อ อันนี้ถามว่าแพงไหมแพงอร่อยไหมอร่อย ของพี่ผัดซื้อ
ทุกวันนี้หกเจ็ดร้อยก็มี เยอะแยะมันก็บอกว่าปูกล้ามกล้ามต่างกัน มี
ม่วงมะม่วงเองเห็นไหมหน้ามะม่วงแต่ละแต่ละเพิ่งไปไปฉะเชิงเซาไปเชียงเม้งกลับมาเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าอะไรป่ะแต่ละสวนก็ราคาไม่เท่ากัน

ยงชิดอีกไปได้มาแพงทำไมแพง
ออร์แกนิคหมดเลยทำไมแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าหนูออ
บอกมีมะยงชิดปลอมมะยงชิดจริงอีก
มะยงชิดผสมมะปางหวาน

สมมาเนี่ยค่ะข้างบนสวยรู้สึกว่าโอ้มาปางหวาน
เมื่อวานแบบว่าป้าไปซื้ออะไรวะ
มะม่วงป้าซื้อมะม่วงบอกป้าทำไมป้านาซื้อมาแพง
เหมือนเราไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมันก็หลายราคา

มีการประกาศห้ามเยี่ยมมันกัดคนแล้วล่ะ

มันไม่ได้ติดฮีตหรอกก็คือมันเคยนอนอยู่กับคนแล้วอยู่ดีเอามันไปอยู่ในกรง

มันเกิด มันก็เปลี่ยนไปแล้วคือเอาง่ายคือคนเรามันมันเคยอยู่ใน พฤติกรรมปรับเปลี่ยนแล้ว

สงสารนะอย่างนี้เข้าใจใจเขา
ดีดีปุ๊บมันอ้วนเกินสำนักข่าวต่างประเทศเอานำเสนอว่ามันเป็นอันตรายทำไมลิงไทยอ้วนขนาดนี้
ก็เลยต้องเอากลับอีกอย่างหนึ่งกฎหมายเนี่ยคือห้ามเลี้ยงลิงอยู่แล้ว

อยู่ในกรงอะมันก็เครียดจากที่มันเคยนอนกับเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย

วันนั้นเจ้าของร้องไห้นะ

เรารู้เลยนะว่าเขาผูกพันกันน่ะ

อยู่กับคนน่ะนางอยู่กับคนนางก็ไม่กัด

นี่กงนางป่ะกงนางสิ

อยู่บ้าน อยู่บ้านนางไม่มีโกง

ชำนาญการทำทำหน้าที่
หัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองเนี่ย

ลิงสมัยที่น้ำหนักเกินมาพิกัดมาดูแล

จนมันอ้วนเป็นหมูไม่ใช่ลิงอะ
ณวันนี้นะครับเขาก็มาติดตาม
ว่าไอ้ลิงตัวนี้ลิงสแหมดก็ซิล่าเพศผู้มันน้ำหนักเกินเนี่ย

แต่มันก็แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติของลิง

แต่ตอนนี้ลิงอยู่ในช่วงของการกักโรคอยู่
กักโรคอยู่ปรับโภชนาการแล้วก็พฤติกรรมอยู่
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะได้ทำการจับลิงเนี่ยย้ายห้องแล้ว
เมื่อก่อนจับมันอยู่ในกรงมันเครียด
ก็ทำความสะอาดห้องเดิมแล้วก็นำตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาผ้าห่มของเขาอะ

ใช่มันเป็นคนแล้วมันอยู่กับเรามาแต่เล็กไง ถูก
แล้วเขา แล้วเขาก็ได้กินเหมือนแบบว่า เป็นคนไปแล้วอะ

คือวันนี้เขาก็ต้องเอาตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาผ้าห่มที่นางติดของนางอะ
มาเป็นแหล่งเชื้อโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ถ้าปล่อยเข้าป่าหากินเองไม่ได้นะ

ปล่อยปุ๊บให้ปล่อยไปเจอหัวหน้าฝูงลิงมันก็ตาย
มันตาย มันฉีกตายเลย โดนฉีกเลย

วันนี้คือเมื่อก่อนคือมันเหมือนคนอะเหมือนเด็กอะ
ที่มันจะต้องมีผ้าห่มมีตุ๊กตุ๋นตุ๊กตา

ก็มันสกปรกมันอาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค

ขนาดเนี้ยย้ายห้องลิงเนี่ยค่อน
ข้างผ่อนคลายแล้วเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ในกรงเหมือนเดิมแล้ว
แล้วก็ไว้ใจทีมดูแลจึงยอมให้จับมือด้วยนะ

แล้วก็สามารถเก็บตัวอย่างเลือดได้แล้วเพื่อตรวจสุขภาพทั่วไป
อาการของนักข่าวที่วันนั้นไปโดนลิงกัดคือไปจับเขาก็คงหงุดหงิดอยู่อะ
ผลตรวจเลือดที่ผู้ที่ถูกกัดในห้องปฏิบัติการจากจุฬาเนี่ย
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นไวรัสชนิดไหน
แต่ทราบแน่ชัดว่ามีแบคทีเรียสองชนิด
ซึ่งระหว่างรอผลการตรวจน้ำลายและอุจจาระจากลิงเนี่ย
ลิงจึงต้องอยู่ในระยะกักตัว
งดเยี่ยมชั่วคราวจนกว่าผลการตรวจจะออกมาเพื่อความปลอดภัยทุกคน

ใช่นะฮะแต่สัตวแพทย์เขาก็บอกว่าเขาก็เริ่มคุ้นกับสัตวแพทย์แล้ว
ตอนนี้นะครับแล้วก็งดเยี่ยมด้วยงดห้ามแบบว่าเจ้าของมาเยี่ยม

แต่เขาก็จะคิดถึงกันแหละ
ใช่โดยสัญชาติยานอยู่กันมาเป็นสิบปีนะฮะ

ถ้าสมมุติอันนี้ก็ให้กลับบ้านอะ

สัตวแพทย์ก็รู้ว่าปล่อยเข้าไปปุ๊บในฝูงเนี่ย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

คือไม่ใช่ตายคือแบบเจ้าหัวหน้าฝูงฉีกมันตายแน่

ไม่ถูกหัวหน้าฉีกก็หากินไม่เป็น

ยึดไปล่ะเขาบอกอ้าวเขาก็เลี้ยงเขามาเหมือนกัน

ถูกต้อง แต่แต่ทางใต้เลี้ยงมีที่บ้านกันนะ

ใช่ไหมล่ะช้างจริงเลี้ยงได้ไหม

ช้างเลี้ยงไม่ได้และเลี้ยงไม่ได้
หมายถึงเราก็เลี้ยงไม่ไหวน้องกิน

โตแล้วก็ปล่อยให้เขาก็คืนไปดิศูนย์อนุรักษ์พันธุ์
ประเด็นตอนนี้เป็นอย่างนี้แหละที่ถ้า
ตะเกียบฉะเชิงเซาโอ้ช้างออกมาเหยียบคนไงเธอ

เพราะว่าเนี่ยคนเอาช้างไปปล่อยกันเนี่ยแหละจริงแล้วตอนนี้ช้างมันล้น
แล้วช้างมันเริ่มออกมากินสับปะลงสับปะรดคนปลูกสับปะรด
มันก็ลงมากินสับปะรดแล้วปุ๊บคนนี้มันก็ไล่เหยียบคนแล้วไง ใช่แต่
แต่จริงลูกช้างนะถ้าเลี้ยงมาแต่เล็กนะเขาสนิทกับเราด้วยนะ
เขาจะชนเราคอเคลียร์เขาเคยดูในคลิป
วันนี้นะฮะท่านผู้ชมพูดถึงคนหลายคนดูเฟซบุ๊คใช้เฟซบุ๊ก
มันเกิดเรื่องอีกแล้วฮะข้อมูลผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยถูกแฮ็กหลุดกว่า
ซึ่งข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยเรียกว่ามีครบทั้งชื่อเบอร์โทร
วันเกิดและข้อมูลอื่น ที่ผู้ใช้งานคือเวลากล่อง โอ้มาครบเลย
ก่อนที่เราจะเล่นเฟซบุ๊คได้มันจะต้องกรอกสมัครเอาไว้
ถูกต้องไหมโดยข้อมูลผู้ใช้งานที่รั่วออกมาเนี่ย
ขอบอกเลยว่า ห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบัญชีจาก หนึ่งร้อยหก ประเทศ ครับ
ถูกโพสต์เอาไว้บนฟอรัมครับของเหล่าแฮคเกอร์
ซึ่งแต่ละบัญชีเนี่ยนอกจากจะมีข้อมูลตามที่บอกไปแล้วเนี่ย
ยังมีบางบัญชีเนี่ยที่มีอีเมลหลุดออกมาด้วย ครับ ใช่
อีเมลอะซึ่งวันนี้อีเมลของเราหลายอย่างมันมัน มันเป็นข้อมูลลับอยู่แล้วอะ
หลายอย่างเราที่เราเข้าด้วยอีเมลเน็ตเราก็เข้าด้วยอีเมล
ถูกต้องป่ะ หลายอย่าง หลายอย่างที่เราเข้าในอีเมล ใช่ หลายอย่าง
กลัวเหมือนในหนังเนอะที่เอาไปสลับคอมพิวเตอร์กันแล้วเป็นแทนอาชญากรแทน
ว่าข้อมูลผู้ใช้งานกว่า ห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบัญชีที่หลุดออกมา
แถมยังเปลี่ยนนโยบายของผู้ใช้งานใหม่โดยไม่จำเป็นจะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์อีกแล้วด้วย
เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้อยู่แหละตอนนี้ไปสมัครแบงค์กระดาษ
เช่นการเอาไปสวมรอยเอาชื่อบัญชีไปผู้ใช้งาน
สร้างบัญชีปลอมหลอกคนอื่นก็ได้ถูกต้องป่ะ
หรือซึ่งเหล่านี้ถูกกระจายออกไปในวงกว้างอย่างน้อย

ก็เดา รหัสนะ น้องนักศึกษาน้องที่เป็นนางงามเห็นไหม ว่าควรจะทำยังไงดี
ที่มีอุบัติเหตุรถรถชนไปนะ

รปภยังไปเดารหัสน้องได้เลย

ที่ไปเดารหัสแล้วโทรศัพท์มือถือเดาไปเดามาเดาถูก
แล้วก็ยังกดเงินน้องออกได้เลย
โอ้โหนะฮะอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันในโลกไซเบอร์นะฮะ
จ้ะ นะครับผมมีคุณผู้ชมส่งมานะครับบอกพี่เชาช้างเลี้ยงได้ครับ

เพื่อนผมเลี้ยงประจำวันละสามขวดสามขวด

ครับผม น้องคนละช้างน้อง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคลับเฮาส์เดือดหลังเบลแฉ น้อง ดิวอริสราแฉดิวอริสรา
สักครู่เดียวครับชอบมาสิ เคที่ดอ สปีดไวท์ ซีซีครีม อัพผิวใสพร้อมกันแดด อืม
โอ้โหเรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวยาวเหยียดเลยหลายคน

เป็นใครเบลก็คือเป็นลูกสาวของคุณบัญญิง

ก็คือเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งไงล่ะ

ถ้าสมมุติในสังคมกันก็จะรู้ว่าน้องเบลเนี่ย

แล้วก็เป็นเด็กเอาง่ายคือเป็นเด็กเที่ยวเหมือนกันอะ

สังคมของเขาคือเด็กแล้วก็เป็นที่พูดถึงว่า

ดิวเองอย่างที่บอกเป็นดารา
ก็คนก็บอกเฮ้ยดิวเองก็รู้จักกับคนเยอะเหมือนกัน

สาวสังคมกับสาวสังคมเจอกันดูเรื่องนี้จะไม่จบง่าย

แต่เธอมาด่าถึงพ่อเราบ้านเราเหยียดเพศสภาพคนอื่นเขา
ด่าเขาธอมทั้งที่ตัวเองก็นะ
เขาก็ไม่ชอบคนอื่นเป็นพยานได้หมดว่าเธอ
มาหาเรื่องเราก่อนเราพยายามห้ามทุกอย่างแล้ว

เลิกเที่ยวโทรไปฟ้องคนอื่นเขาได้แล้วคือไอดิวไอดิวก็เสียกลับเหมือนกันว่า

เบลอะสั่งให้กูไปทำมึง

อะไรไม่รู้กูทำมึงมึงทำกู ออกมาแฉเป็นฉาก
ฉากนะฮะ ต่างฝ่ายต่าง
ถูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าเช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
แล้วก็ไปเรียกเก็บเงินเพื่อนทีหลัง ค่ะ

ที่เคยไปจีบเบลก็คือแฟนของดิวเนี่ยเคยไปจีบเบลนะครับ
ถึงขั้นเดินเข้าไปถามเบลเลยว่าเธอเดินชนไหล่แฟนเขาทำไม นะ อืม
แล้วก็ไปพูดภาษาอังกฤษในกลุ่มเพื่อนพาดพิงพ่อเบลแล้วก็เหยียดเพื่อนเหยียดเหยียดเพศนะครับ
งานนี้ก็เลยเกิดการซัดแรงกับแรง เสียกันซะ
ระหว่างแฟนทั้งคู่ซึ่งจริงแล้วเคยมีประเด็นกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อน
แต่ขอพูดแค่เรื่องนี้เพราะไม่พอใจกับการดูถูกสร้างภาพสร้างเรื่อง
ส่วนแฟนดิวคนปัจจุบันที่เจอนะครับเขาบอกว่าเออเจอศอกจากแฟนของเบลเนี่ย
เจ้าตัวบอกเลยว่ายินดีจ่ายค่าปรับค่ะเรื่องทำร้ายร่างกาย
เพราะก็ผิดก็ไม่โอเคที่โดนถูกทั้งเรื่องพ่อนะแล้วก็เรื่องเพศสภาพ
นั่นดิว นะ นั่นดิว นะฮะแล้วก็แบบว่าเสียกันหลายเรื่องเลย
แฟนของน้องดิวก็ออกมาตอบว่า คนที่แบบว่าอยู่ในระดับเดียวกันก็น่าจะคุยกันรู้เรื่อง
อะไรอย่างนี้ นะฮะแล้วก็เพื่อนของน้องดิวก็ออกมาบอกว่าที่ดิวเนี่ยเก็บเงิน อืม
เรื่องแบบว่าเวลาไปเช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล้วก็ไปเที่ยวกันเนี่ย
แล้วมาเก็บเงินทีหลังเนี่ยเพื่อนก็บอกว่ามันเป็นความพึงพอใจของเพื่อนเขาที่
อยากจะช่วยออกนะก็ออกมาตอบโต้กันนะครับ
ไปมาตอนนี้ก็ยังไม่จบนะฮะ นะครับต้องติดตามมันต่อแล้วกัน ยังค่ะ
ก็มีคนสนใจติดตามเยอะเลยนะคะ
โอเคงั้นแถมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันคุณณเดชน์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ
ไหนฮะ นั่นแหละเดี๋ยวดูเอาแล้วกันนะ
เนี่ยนี่ณเดชน์ดู
นี่ สวัสดีครับ โอ้นาเดชน์นาเดชน์ นาเดชน์นาเดชน์

ไม่ใส่รองเท้า ครับผม นะฮะ

ภูเก็ต ภูเก็ตนะก็นี่แหละค่ะออกจากบ้านมา

เห็นเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าใส่หมวกกันน็อก
แต่ว่าที่พีคคือเจ้าตัวไม่ใส่รองเท้าเออ
ได้รับรางวัลแหละโครงการเที่ยวเท้าเปล่าเจ็ดวันนะฮะ
ครับผม นี่ไงอุ้ยไม่ใส่รองเท้าจริงด้วย โอ้โห
สงสัยมาจากทะเลเลย นะฮะขี่มาปุ๊บมาซื้อของแล้ว ทะเล
สงสัยนะฮะใส่หมวกกันน็อกหรอ
น่ารักดีเนอะเป็นพระเอกที่ธรรมชาติสุดแล้ว ธรรมชาติจริง สุดแล้ว

ก็แค่ใส่แว่นดำอันเดียวก็หล่อ ใส่แว่นดำใส่หมวกยังหล่อเลยมด

เมื่อกี้เนี่ยผ่านมาเนี่ยโอ้โหด้านข้างนี่หล่อสุดๆเลย

ถูกถ้าโหพี่เช้าหน้าตาแบบนี้นะ บอกได้เลยว่าตัวถลอกตัว

นะฮะอะน้องก็เป็นขวัญใจของ ของ คนไทย ต่อไป นะครับ เรียกดีเลี้ยงดีอืม แม่แก้วเนี่ยเลี้ยง ลูกดี จริง
เจ้าตัวก็มียอดติดตามนะครับผมสิบล้านไปเป็นที่เรียบร้อยสาวฮอตก็เลยทำตามสัญญา นี่ฮะโอ้โหดูครับ นี่ไง โอ้โห From the top, make it drop. That's some wet. That's some wet. Now get a bucket and a mop. That's some wet.

ต้องนะฮะเก่งสุดนะครับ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

กลับมาแล้ว ค่ะ สักครู่เดียวครับ

ตอนนี้มาแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายไปจากโซเชียลนานกว่าสามเดือน
เราก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่าโอ้โห
วดชุดนี่เธอมาทีไรก็จะอลังการใช่ไหมคะ

นี่นี่เป็นนาคีเห็นไหมในรูปเนี่ย

เขาแคปชั่นว่าอยู่กันดีไม่ได้ใช่ไหม
แคปชั่นนางนะคะงานนี้ก็เรียกเอาทั้ง

ใช่แล้วชุดอลังการหมดทุกชุดนะแล้วนางจะใส่ไว้เอาไปทำอะไรอะ
คือก่อนหน้านี้นางป่วยรู้ว่านางป่วยนางเคยมาสัมภาษณ์กับมดดำ
นางป่วยนางบอกว่านางป่วยมาหนักพอสมควร
ประเสริฐอะไรอย่างเงี้ยทับเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ย อ๋อที่ใส่ชุดหนักๆ
เออก็เกี่ยวด้วยแหละแล้วแบบว่านางชอบทำอะไรพิษดงพิษดารเหมือนกัน
แต่แบบว่าแล้วปุ๊บนางก็ป่วยช่วงใช่ไหม
แล้วก็นางก็ไปรักษาอาการป่วยนางคงกลับมาแล้วล่ะทำอะไรบ้าบ่อได้อย่างเงี้ย
ออคิดถึงนาง ใช่ก็เป็นสีสันในวงการเรานะ
ชอบจำผิดกับยายอะป๋อมแปมอะเราสองคน เนี้ยเราชอบ อ๋อ
มันจะคล้ายเขาจะผอมเหมือนกัน โอ้ย ไม่ใช่ยายจะเมาตลอดเวลา
เมาขนกระต่าย เมาขนกระต่าย เมาขนกระต่าย แต่ยายจะเป็นคนที่แบบว่าสงบกว่านี่คือแต่แต่
พี่ผัดต้องไปดูนะ เพราะเลื่อนมาสองรอบแล้ว จริง
อาถรรพ์ อาถรรพ์จริง ครับผม น่าจะต้องเลื่อนอีกแล้วเนี่ย ไม่ทันหรอก

พระก็ฟังสิครับนะฮะเล่นละครเล่นภาพยนตร์ด้วยกันมาหลายเรื่องนะครับ
สำหรับน้องใบเฟิร์นพิมชนกกับนายณภัทรจนกลายเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆเนี่ยอยากให้เป็นคู่จริงสักที
นะครับล่าสุดน้องใบเฟิร์นก็ได้เปิดเผยว่าดีใจที่ที่แฟนๆเนี่ยได้ชื่นชอบคู่เรานะครับ
ทุกวันนี้คือสนิทกันมากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอดยืนยันว่าไม่มีทางจีบแน่นอน
ส่วนประเด็นที่แม่หมูเนี่ยชอบเข้ามาแซวมาคอมเมนต์บ่อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
อยากให้ข้ามเรื่องจีบแล้วรับหนูเป็นลูกสาวอีกคนเนี่ยท่าทางจะง่ายกว่า นะครับ
ก็คงเป็นแฟนคงยากแต่ถ้าเป็นลูกสาวคงง่าย
เท่ากับถ้าเป็นลูกสาวก็เท่ากับแม่หมูมีลูกหล่อลูกสวยเลยนะ

เดือนสองเดือนที่ผ่านมาคนพูดถึงพิมพ์ริพายกันเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวกับการขุดเจาะน้ำบาดานแสนเก้า อ่าฮะ
วันนี้รัฐมนตรีท็อปบอกอ้าวขุดไปขุดมาระวังนะ

เป็นเรื่องอีก นะเออ นะฮะ

เมื่อก่อนประชาชนไม่มีสิทธิ์รับรู้เลยว่าเอาเงินหลวงไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วลองไปฟังเสียงนางกันสักนิดนึงนะฮะ

มีแต่คนเก่งขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะโลกนี้มีคนเก่งยืนเบียดเสียดกันเยอะมาก
จนไม่มีที่ให้คนโง่ยืนเลย
แต่ว่าโลกนี้ขาดอยู่อย่างเดียวเลยค่ะ
ปรากฏว่าหลายคนที่ได้ฟังต่างชื่นชอบประโยคนี้กันใหญ่เลย
นะฮะประโยคเด็ดของเยพิมพ์ริพายเนี่ยรวมถึงนุ่นและมิดาเนี่ย
ก็นำข้อความมาโพสต์ลงไอจีแล้วบอกว่าเออโดนว่ะ

ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปอย่างที่เขาพูดเนี่ย
ทุกวันนี้โลกเรามีแต่คนเก่งเยอะขึ้นทุกวัน
คนเก่งยืนเบียดเสียดกันเยอะมาก
จนไม่มีที่ยืนได้คนโง่ยืนเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่โลกยังขาดอยู่คือ
ยังขาดคนที่พยายามจะเข้าใจคนอื่น
อันนี้ก็พิมพ์ริพาย นะฮะ โอ้โห
เพราะว่ากันไปวันนี้ก็มีการแชร์พระคำนี้กันมากมายจริง
แล้วได้ดูไหมที่น้องบอกว่าเขาไม่ได้ขุดลงไปลึก
เขากลัวลึกไปมากไปกว่านี้เขากลัวเจอนรกอะ

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังเคารพธงชาติค่ะ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ